สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไว้นั่นแหละครับ
วันก่อนผมสามารถผมได้พูดคุยกับคุณสามารถ เจนชัยจิตรวนิช
เขาเป็นประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ คนที่ได้นำคนที่ถูกหลอก
คุณสามารถให้ข้อมูลผมว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เคยตกเป็นเหยื่อเล่นแชร์นกแก้วเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
แชร์นกแก้วเนี่ยมาไล่เลี่ยกับแชร์ชะม้อยคนอายุห้าสิบกว่าต้องรู้
คนรุ่นใหม่ไม่รู้แต่ว่านั่นเป็นต้นตำรับของแชร์เลยล่ะครับ
คุณสามารถบอกว่าผู้ชายคนนี้ หมดเงินไปเกือบสองแสนบาท
เมื่อสามสิบปีที่แล้ว ผ่านไปสามสิบปี
เขาไปยึดทรัพย์คืนมาได้บางส่วน แล้วเขาก็เรียกคนที่ถูกหลอกเนี่ย
ไปรับเงินตามสัดส่วนใครลงมากลงน้อยได้กันตามสัดส่วน
ผู้ชายคนนี้ลงไปเกือบสองแสน ผ่านไปสามสิบปีไปรับเงินได้ สามพันสองร้อย บาท
ผมก็บอกว่าแหมถ้าอย่างนั้นคุณสามารถช่วยเชิญมาคุยกันหน่อยสิ
แล้ววันนี้ผู้ชายคนนี้ก็มาอยู่กับผม คุณดุสิตทองเวียงจันทร์
สวัสดีครับคุณศิริครับ ครับสวัสดีครับคุณอาจารย์ครับ
สามสิบปีที่แล้ว แชร์ตอนนั้นแชร์ชะม้อยดังมากนะ
ใช่ครับ นกแก้วครับ รองลงมาก็แชร์นกแก้ว ต้องแชร์นกแก้ว
คุณดุสิตทำอะไรอยู่ตอนนั้น สมัยนั้นที่ผมมาลงแชร์นกแก้วเนี่ย
ตอนนั้นผมเป็นพนักงานของแบงก์กรุงเทพนะครับ เป็นพนักงานธนาคารนะ ครับ
ซึ่งจะต้องกาดสูงนะจะต้องระมัดระวังมากนะ ใช่ครับ
ทำไมถึงไปไปเชื่อเขา เอ่อสมัยที่ตอนนั้นที่เชื่อเนี่ย
ก่อนที่ที่ผมจะมาเชื่อแชร์นกแก้วเนี่ยมีแชร์ชะม้อยล่วงหน้าไปก่อน เออ
ระหว่างที่แชร์ชะม้อยมาเนี่ยผมก็ดูว่ายังไงเนี่ยมันไปไม่ได้นะครับ
อืม พออยู่ในวงการการเงินก็รู้พอสมควร ฮะ
ยังก็ติดตามข่าวจากไทยรัฐอยู่ตลอดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
พอแชร์นกแชร์ชะม้อยมันล่วงไป
แชร์นกแก้วขึ้นมาแทนนะครับระหว่างที่แชร์นกแก้วขึ้นมาแทนใหม่ๆเนี่ย ครับ
ผมก็ยังไม่เชื่อนะ เสร็จแล้วเนี่ยมีทหารอากาศที่กองทัพบกเนี่ย ไม่เชื่อ
ก็มาลงลงเสร็จแล้วเนี่ย ฐานอากาศที่ตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน
ผมอยู่กำแพงแสนฮะ อ๋อกำแพงแสนเนี่ยฐานอากาศอยู่ที่นั่นนี่
มีกองทัพอากาศ วิทยาลัยกองทัพอากาศ

เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเบิกเงินเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนไปเบิกเงินเพราะตอนนั้นอยู่อยู่แบงค์นะครับ

เสร็จแล้วผมก็ไปเบิกเงินให้กับทหารอากาศ ฮะ
ระหว่างที่ไปเบิกเงินเบิกเงินเนี่ยระหว่างที่เบิกเงินเอ๊ะทำไมเราอยู่แบงก์

ไปเบิกเงินให้เขาครับผมก็เสียเวลา ฮะ
ผมก็เลยอยากจะได้บ้างเห็นเขาทำทำได้ผมเบิกเงินให้เขาหลายเดือน
เบิกเงินมาเบิกเงินจากกรุงเทพ
มาเบิกเงินที่สะพานใหม่ดอนเมืองที่กรุงเทพ

ใช่เอาไปจ่ายให้กับทหารอากาศซึ่งเป็นลูกค้าแบงค์ผม

มากู้เงินไปใส่ไปใส่แชร์นก ใช่ครับ
แชร์นกแก้วเนี่ยที่เรียกแชร์นกแก้วเพราะเจ้าของเจ้าของแชร์
เจ้าของแชร์เป็นพันอากาศเอกหญิงนกแก้วใจยืนนะสมัยนั้นนะครับ อ๋อ

ตอนนั้นก็ใส่เงินลงไปแล้วก็ได้ปันผลแบ่งมา
แบ่งมาฮะแบ่งมาก็เดือนเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยผมมาเบิกเงินที่ที่สะพานใหม่ดอนเมืองเนี่ยเดือนเนี่ยห้าล้านกว่าบาท

เสร็จแล้วนะผมก็เอ๊ะมาเบิกเงินให้เขาเนี่ยผมก็เลยคุยกับเพื่อนบ้างแล้วก็คุยกับผู้จัดการว่าผมอยากจะทำทำบ้างทำไง จะได้ไม่เสียเวลา

แกก็สมัยนั้นแกให้เงินกู้เงินเงินให้ให้กู้นะครับ

เพราะเงินสมัยนั้นเนี่ยแสนเจ็ดแสนแปดเนี่ยหายาก

ผมก็ขอกู้กับผู้จัดการผู้จัดการก็ให้ผมกู้เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าสนิทกันตอนที่อยู่แบงค์นะฮะ

ผู้จัดการแกคือก็ตอนนั้นแกก็เอาด้วย

เพราะกองทัพอากาศ เนี่ยเขาเล่นเยอะเสร็จแล้วก็แกก็มาชวนเขาเล่นกัน เยอะ

โดยกำเนิดที่ก่อนที่จะมาเล่นแชร์นกแก้วเนี่ย

เสร็จแล้วนะวันนั้นเนี่ยผมก็มาเบิกเงินเบิกเงินเอ๊ะผมก็อยากจะได้ก็ปรึกษาผู้การผมอยากจะทำมั่งทำไงไม่มี
เงินผู้การก็บอกว่า ตอนนั้นชื่อเล่นผมชื่อเจี๊ยบนะผู้การบอกเจี๊ยบไปหาคนมากู้ กู้เสร็จแล้วก็เข้าใจกันกู้ปั๊บผมก็เอาไปลงทุนเพื่อเอามาได้ลงทุนแล้ว

แต่ว่าลงไปแค่เดือนสองเดือนเนี่ย
อ๋อไอ้ตอนที่เขาเขาแบ่งปันกันเนี่ย

ตอนนั้นมัวแต่ระวังระวัง กลัว มันระวังฮะ

ก็ระวังกลัวว่าจะหลอกกัน
ใช่ ผมก็เลยมาลงที่หลังเขา อืมอืม

ปกติเพื่อนๆผมลงคนละแสนละแสนนะครับ

คนในกองทัพอากาศที่ดอนเมืองผมว่าเกือบจะไม่มีคนไหนไม่เล่น
แล้วลามออกมาข้างนอกใครไม่เล่นแชร์ตอนนั้นมีเงินเก็บไว้เฉยไม่เล่นแชร์
นี่เหมือนคนโง่นะ เชย เชย ใช่
เพราะมันเห็นไงว่าได้เงินกันมายังไง
ทีนี้พอแชร์นกแก้วพอแชร์ชะม้อยเซแชร์นกแก้วมาจำได้แล้ว
พอ นกชะม้อยเซนกแก้วขึ้นมาแทนนะครับ อ๋อ
พอขึ้นมาแทนผมเอ๊ะเขาได้เงินกันเยอะๆผมก็ทำมั่ง

ลงรถคันหนึ่งลงรถลงรถน้ำมัน

เขาบอกว่าเขาไปค้าขายน้ำมันขายน้ำมัน
ซื้อรถเนี่ยเพื่อไปขนน้ำมัน เอาเงินมาลงทุนเนี่ยถ้าหนึ่งล้อก็อาจจะสองหมื่นกว่าบาทใช่ไหม

เออซื้อ ห้าหมื่นอืมอืม ประมาณนั้น ครับ กี่เดือน

สมัยนั้นที่ผมเล่นนะผมเล่นไปน่าจะประมาณสัก

ก็ได้รู้สึกจะได้มาสามเดือนครับฮะ

ทีนี้ก็ข่าวก็ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ทีนี้ก็รวมไปฟ้องร้อง

ก็พอแชร์ล้มพอนกแก้วไม่จ่ายปุ๊บเนี่ย

อยู่ที่กองพักคดีที่ตลิ่งชันนะครับ

จะได้เคยได้มาครั้งเนี่ยพันแปด

สมัยนั้นผมเล่นไปแสนแปดได้มาพันแปด
ได้มาได้มาไม่มาก
เอามาเอามาเกลี่ยกันว่าใครลงเท่าไหร่

ผมก็ได้มาอยู่น่าจะสักสามครั้งหรือสี่ครั้งประมาณนี้นะ
เสร็จแล้วมันก็นานหายไปนานมากหลายปีนะครับ
เสร็จแล้วมาเมื่อประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนที่แล้วเนี่ย

ผมไปรับได้มา สามพันสองร้อย นะครับ

ผมเล่นไปตั้งสมัยนั้นเนี่ยลงแสนแปด

แล้วมาจนถึงวันนี้ผมได้คืนมาเนี่ยรวมแล้วไม่ถึงหมื่น
เราลองคิดอัตราส่วนดูแล้วเนี่ยว่า

เจ้าหน้าที่รัฐกฎหมายบ้านเราเนี่ยทำไมปล่อยไว้ขนาดนี้

คนที่เล่นตอนนั้นเนี่ยตอนนี้อายุคงมากแล้วล่ะ

แล้วแล้วเวลาไปรับเนี่ยเจอเพื่อนเก่าบ้างไหมคนที่เล่น
ที่ไปรับเนี่ยเจอเพื่อนเก่าอยู่ก็เจอหลายคนอยู่
แต่ว่าหน้าใหม่นี่มารับหลายคน
ผมก็เลยไปถามเอ๊ะทำไมหน้าน้อยจังทำไมมารับเงินเนี่ยเล่นแชร์นกแก้วด้วยเหรอ บอกมารับแทนแม่เอาแม่ไปไหน อ่า
ตายไปแล้วครับ แล้วหลายคนมากกว่านั้นเอาถามคนซ้ายขวาเอาแล้วนี่หนูเล่นด้วยเหรอผมไม่เล่นมารับแทนพ่อ แล้วพ่อไปไหนอ๋อพ่อแม่คนที่เล่นรุ่นนั้นน่ะ

ชีวิตไปเยอะ เพราะว่าเพราะตอนนั้นเนี่ยคุณดุสิตสามสิบกว่า ถ้าคนที่เล่นตอนนั้นอายุห้าสิบกว่า สามสิบกว่า
หกสิบกว่าก็ไม่อยู่แล้วสิ ถ้า หกสิบ กว่าไม่มีอยู่สักคน
นั้น น้อยมากที่จะอยู่ฮะ ฮะ ทีนี้
เอาล่ะมาถึงประเด็นสำคัญ

เดี๋ยวนี้วงจรกลับมาอย่างเดิม
ในฐานะคนที่หนึ่งทำงานแบงค์
ทำงานแบงค์เป็นนายตำรวจเป็นนายทหาร
คนพวกนี้น่าจะมีภูมิคุ้มกันมากพอสมควรนะ

คุณดุสิตมองเห็นยังไง

ผมมองณวันนี้เนี่ยมองมองอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าเวลาคนที่มาชวนเนี่ย

เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเช่นใกล้ตัวกันเราเนี่ยเราก็ไม่
ใหม่เนี่ยจริงเดิมก่อนที่ผมจะมาโดนตัวนี้

นี่เงินเข้าเงินเข้า เงินเข้าเข้าเข้า

ครั้งแล้วครั้งเล่าสองครั้งผมก็ไม่เชื่อ
หลายครั้งเอ๊ะเป็นหลายครั้งเอ๊ะมันเข้าเข้า

ดูเอ๊ะมันพูดจาหลักฐานมันน่าเชื่อถือ
เสร็จแล้วคนที่มันจะจะมาทำแชร์ลูกโซ่ได้เนี่ย
มันจะต้องมีลักษณะท่าทางชื่อเสียงในสังคมพอสมควร นะครับ อ่า
เสร็จแล้วบรรยายบรรยายเอ๊ะมันได้จริงๆก็เลยลองลองลงดู
พอเราลงเนี่ยมันก็เริ่มได้ได้
พอเราเริ่มได้เราก็ไปชวนเพื่อนชวนฝูงชวนพี่ชวนน้องชวน แฟนมา ทำ อืมอืมอืมอืม อืม
พอเราเริ่มเชื่อ พอลงลงไปตอนหลังเนี่ยเยอะอ้าว เริ่มไม่จ่าย นะครับอืม อืม
พอเริ่มไม่จ่ายแล้วอย่างเงี้ย ผมดูแล้วเนี่ย
กฎหมายบ้านเรา เนี่ยผมต้องขออิงกฎหมายบ้านเราอืม
เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคนที่มีอำนาจณวันนี้เนี่ย
ปล่อยให้จนแชร์ขนาด ยี่สิบเก้า ปี สามสิบ ปีมาโดนขนาดนี้
แล้วมาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยแชร์ผุดขึ้นเป็นลูกโซ่
ทำไมไม่เอาบทเรียนมาทำอะไรสักอย่าง
ไม่เอาบทเรียนมาทำให้อะไรให้ได้สักอย่าง
จะมองว่าชาวบ้านโง่ชาวบ้านโลภผมว่าใช้คำพูดนี้ไม่ถูกต้องนะครับ

โลภเจ้า ที่จะบอกโลภ โลภคนพวกนี้โลภอืม
คุณโลภเองทำเองโลภเองทำไม
คนที่ผมเคยรู้จักเนี่ยมาเสียเป็นหลักสิบสิบล้านก็มีหลายล้าน

เป็นนายตำรวจระดับใหญ่ก็มีครับ
ระดับในพันในร้อยนี่หลายคนมาก

เพราะว่าคนเหล่านี้มานั่งกินข้าวกับผมหลายคน
ทีนี้เวลาคดีเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ระดับคนที่มีชื่อมีเสียง

แต่เพื่อนผมก็ยังบอกว่า

ผมต้องการให้เจ้าที่คนที่มีอำนาจเนี่ย

พยายามเดินไปที่โน่นเดินไปที่นี่

ทำกันเยอะไหม

พอเวลาจะมาแจ้งความจริง ๆ แล้วเนี่ย
ระหว่างที่ใหม่ๆนะว่าเดี๋ยวจะต้องแจ้งให้จริงจัง

พอเวลาคุยเนี่ยว่าจะมากันหลายเป็นร้อยคน

เขาก็จะให้ผู้นำมาก่อนเช่นผมนี่จะมาก่อน

เวลา เจ้าที่สอบปั๊บ

คุณต้องเอาผลประโยชน์ตรงนี้มาคืนเจ้าหน้าที่
อ้าว เมื่อผลประโยชน์ระหว่างที่เราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

ก็กินไปใช้ไปเพราะว่าเงินลงก้อนแรกเนี่ย

ไปคืนเขาเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกต้องฮะ

ค่าใช้จ่ายมันก็มีในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ย

ระหว่างที่เราเสียกับแชร์ลูกโซ่ไปเยอะแยะอยู่แล้วเนี่ย

คุณต้องจับตัวต้นต่อสิใครเป็นคนก่อก่อขึ้นมา

คุณต้องใช้อำนาจหน้าที่ของอำนาจรัฐที่มีเนี่ย

เขาก็มีความอยากจะ ได้เอามา เลี้ยง ครอบครัวดู ดู ดูกระบ
วนการตอนนี้ในการวางแผนป้องกัน

ดูบทลงโทษที่

แล้วมันมันหย่อนยานหรือยังไงมันดูแล้วเป็นไง?

เท้าแชร์จริงๆที่มันกู้ที่มันโกงกันไปเยอะแยะมากมายเนี่ย
ยังไม่เคยจับใครที่จริงจังติดคุกกันนานๆสักที

เสร็จแล้วพอหนีไปต่างประเทศพอนานๆกลับมา
เรื่องราวผู้ร้องทุกข์ผู้เดือดร้อนเนี่ย

พอหลักฐานอ่อนปุ๊บปล่อยไอ้เท้าแชร์ใหญ่ไป
เสร็จแล้วเนี่ยพอปล่อยไปปุ๊บมันก็ไปตั้งวงใหม่
โดยที่สมมุติว่าวงแรกชื่อในนี้นี้

แต่ว่าไอ้คนที่หนุนหลังก็คือตัวเก่าๆนี่ไง
เนี่ยไอ้ตรงนี้ทำไมไม่แก้ไอ้หัวหน้าที่มันจัดการที่เศรษฐกิจเสียนะ
คุณสามารถ ประธาน ต่อต้านประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่เนี่ย ครับผมครับ

แล้วทุกวันนี้ก็ยังหลอกกันอยู่ใช่ไหม ทุกวันนี้โอ้โหยังหลอกยัง

ยังหลอกอยู่นะฮะทุกวันเนี่ย เนี่ย อืม
มีอะไรที่ คุณดุสิตจะ จะจะฝากถึง

ฝากถึงคนที่เกี่ยวข้อง ว่าสถานการณ์ขณะนี้

ผมก็จะฝากถึงผู้ที่มีอำนาจ
จนถึงนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยทุกกระทรวงทุกทะบวง
หรือกรมตำรวจนะฮะ
ต้องใช้อำนาจที่มีณวันนี้

เจ้าที่อำนาจของรัฐมีอำนาจตั้งเยอะแยะ
ทำไมไม่ทำให้ประชาชนได้เห็น นะครับ อืม
คุณทำจริงจังสักไม่กี่ลาย
เอาจริงเอาจังจับได้เอาติดคุกให้นานๆ

ด้านเศรษฐกิจของประเทศชาติเราได้เยอะมากๆนะครับ

น่าจะเป็นแสนแสนล้านนะที่ผมจำจำได้ไหม อืม

ตอนหลังเนี่ยคนที่ถูกหลอกนะคนมีรายได้น้อยทั้งนั้น นะครับ
รุ่นคุณดุสิตเนี่ยยังมีชนชั้นกลางถูกหลอกนะ ครับ

พิการแขนขาดขาขาดก็ยังถูกหลอก
พิการทำอะไรไม่ได้เลยนะมีเงินเก็บไว้ผมเคยเจอบางราย

หมด หมด

แล้วของผมเนี่ยจนมาแชร์วงสุดท้ายลงหลังเนี่ย

ก็หมดอย่างอย่างที่อาจารย์ว่านะครับ
โดยที่เงินเนี่ยแอบลุกหลานมาลงนะ
ลงให้ลูกหลานรู้นี่ไม่ได้ห้ามนะครับ

แกป่วย ป่วยจนตายไปอืม

ครอบครัวแตกแยกก็เยอะ ครอบครัวแตกแยกก็มี
แม้กระทั่งน้องที่เมืองกาญจนบุรีนี่ผมก็รู้จัก

น้องอีกคนอยู่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเนี่ย

ทั้งหมดที่ผมพยายามจะติดตามเรื่องนี้มาเป็นระยะระยะ

จากภาครัฐผู้ว่าในอำเภอ
ควรจะรู้แล้วว่าในอำเภอของตัวเอง

และสุดท้ายที่คุณสามารถเจนชัยจิตวนิต

หลอกลวงแชร์ลูกโซ่ให้มันหนักกว่านี้

คนก็อยากหาเงินโดยวิธีการง่าย

ที่มาเป็นแขกเชิญขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
และกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ